ไม่รู้วันนี้คุณนุ๊กกี้หนีไปดูแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาฮือฮามาก

นี่เริ่มเห็นไหมโค้งอย่างนี้เริ่มเห็น
ต้นมะพร้าวนี่แปลกนะคะมันยืนต้นแต่มันโค้งงอคุณ
แล้วมันคล้ายกับพญานาคชูคอเห็นไหมคะ
อยู่ริมถนนรอบชายกว้านพยาวฝั่งทิศตะวันตกบ้านสรรหนองเหนียวหมู่สาม
ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านสรรหนองเหนียวเนี่ยเขาปลูกไว้ริมถนนแบบนี้รอบกวานพยาวหลายสิบต้น
คุณดูต้นนี้ดิ เห็นไหม ใช่สังเกตดูดีนะคะบริเวณถนนรอบกวานพยาว แปลกตากว่าต้นอื่น
ฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยมีต้นมะพร้าวเรียงรายสองฝั่งถนนเยอะมาก
แต่ละต้นก็จะสูงตรงเด่นเป็นสง่าอยู่นะ
แต่ต้นนี้มันมีขนาดสักประมาณสูงสี่เมตรได้
มัน ยังไงดีมันเหมือนมันยืนต้นขึ้นไปปั๊บแล้วมันหักปุ๊บ
ใกล้ถึงโคนทลายมะพร้าวมันโค้งงอเหมือนพญานาคกำลังแบบชูคอ

อะไรประมาณนั้นเขาว่าแบบนี้นะจินตนาการกันไปนะคะ
แล้วเนี่ยไอ้กาบทางใบมะพร้าวมันเหมือนเหมือนเสียญพญานาคที่แผ่ปกคลุมอะ
เหมือนเลยชาวบ้านเขาไหว้กันอย่างนั้นคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เหมือนเหมือนพญานาคชูคอเลย
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาผ้าสีขาวเนี่ยเอาสีขาวไม่ใช่เอาผ้าเอาสีขาวมาทาที่ลำต้น
เพื่อให้มันดูแบบชัดเจนหรือยังไงดิฉันไม่แน่ใจนะ
ไอ้การที่เอาสีมาทาที่ต้นเนี่ยไม่แน่ใจจริงเพราะว่าแต่ละที่เขาก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป
แปลกเหมือนกันถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้นะว่าเขามาทาไว้ทำไมหรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างนี้
ลองบอกกันมาหน่อยก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาบอกจริงที่เขามาทาไว้เนี่ย
คือให้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาสังเกตเห็นชัดว่า

ประหลาดของต้นมะพร้าวเนี่ย ถ้าทางใต้เนี่ยเขาจะปลูกกันเยอะ เป็นไปได้หมดแหละ
ก็เคยเห็นเหมือนกันต้นมะพร้าวที่มันเอียงเอียง
งอ โค้งก็เคยเห็น เพราะว่ามันโดนแรงลมไง แต่นี่มันคดลงมาอย่างนี้เลย โค้ง มันสูงอะเนาะ แต่อันนี้มันคดเลย
แล้วก็หักเด้งขึ้นไปเหมือนกับโดนดักอะ
ถูกมันเหมือนอาจจะมีต้นไม้อื่นไหมมาแบบบดบังมันก่อนก่อนที่มันจะโตก็คิดกันไปได้หลาย
อาจจะหนีเขาเรียกว่าอะไรหาแสงอะต้นไม้มันจะหาทางเอาชีวิตรอดด้วยกันแบบ
โค้งออกหาแสงเพื่อให้แสงมันส่องถึง
ใช่เห็นไหมมันก็เป็นเรื่องของความแปลกของต้นไม้